ส่วนบ้านนี้ค่ะพี่ธัญญาธัญเรศนะคะกลับจากฮอกไกโด
น่ารักเหมือนกันเข้าบ้านกักตัวเรียบร้อยสิบสี่วันนะคะ
ตอนนี้ครบสิบสี่วันแล้วเธอก็เลยออกมางานอีเวนต์
เพราะว่าชีวิตสุขภาพปกติตรวจแล้วไม่พบเชื้อนะคะ
กักตัวเองเรียบร้อยแล้วร่างกายปกติดีค่ะ

เพราะว่าช่วงที่เธอเดินทางไปญี่ปุ่นดูแลตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ
แล้วก็ขออัปเดตหน่อยเรื่องคุณสามี

เพราะว่าเพิ่งกลับจากอเมริกามาหมาดเลยค่ะ
ตอนแรกอะที่เราไปฮอกไกโดมันมีข่าวว่าคนเป็นแค่คนเดียวใช่ไหม
แต่ตอนที่เราจะกลับมันกลับมีข่าวว่าโอเคมีคุณปู่คุณย่าที่เป็นใช่ไหมคะ
แล้วก็เออ เราก็เลยแบบเอ๊ะแล้วมันต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่เรากลับเป็นช่วงที่ที่พูดถึงการกักตัว สิบสี่ วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เราเห็นว่ามันเขาขอความแนะนำขอความร่วมมือของทุกคนที่กลับจากประเทศสุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเมืองที่เราไปมันก็เป็นเมืองที่แบบเนาะมันก็มีข่าวพอดีอะไรอย่างนี้

พี่เป๊กอะคะตอนนี้เขากักตัวตัวเองอยู่ค่ะเพราะเขาไปอเมริกามา
ต้องกักตัวสิบสี่วันเพิ่งกลับมา วันนี้เขาเลยไม่มาไม่มางาน
แยกบ้านเลยค่ะ ตอนนี้แยกบ้านเลยค่ะเขาบอกเอาลูกไปเลยไม่ต้องเอาลูกมาเจอ
สิบสี่ วันอะไร เงี้ย คิดถึงลูก ไหมคะบ่น
เขาก็บ่นก็คือคิดถึงแต่เขาไปอเมริกาแล้วล่ะเพราะเขาไปอเมริกาสองอาทิตย์กลับมาไม่เจออีกสองอาทิตย์ก็เดือน
เป็นเดือนหนึ่งพอดี ใช่ อืม
ช่วงระยะเวลาในการกักตัวอาจจะทำให้คุณนั้นคิดถึงคนรักคุณมากขึ้นเผื่อว่ากักตัวเสร็จความหวานจะได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ